อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับหน้าฝนแบบนี้
ก็คือบ้านเราลักษณะอากาศคือร้อนชื้น

ชาวบ้านตามต่างจังหวัดคุณผู้ชมก็มักจะเข้าไปในป่าไปเก็บเห็ด

ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ผู้หญิงวัย เจ็ดสิบสอง ปีก็คือคุณยาย เจ็ดสิบสอง ปีแล้วค่ะ
ไปอยู่ในป่าแบบนั้นนะคะอยู่นานสามวันที่สุดแล้วเมื่อวาน
ช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ไปเจอตัวแล้วนะคะรอดมาได้คือสภาพอิดโรยเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้วังน้ำเขียว
ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สาม
แล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชจังหวัดนครราชศรีมากันค่ะ
ก็ออกเดินป่าแบบนี้นะ ไปตามหาตัวนางหวยของกิ่งอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเป็นคุณยายนะ
จุดที่เขาไปหาเนี่ยก็คือบริเวณหลังศูนย์วิจัยสแกราช
หลังจากที่คุณยายหวยเนี่ยแกหลงป่าสักประมาณสามวัน
คือไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
กระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะไปพบตัวยายหวยแล้วนะคะ

ตลอดเส้นทางฝนตกอย่างหนักเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันอย่างทุลักทุเล
เพื่อนำตัวยายหวยเนี่ยคุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะ

ใช่ค่ะยายเดินไม่ไหวแล้วค่ะคือสภาพแบบอิดโรยมาก
ต้องรีบนำตัวยายหวยออกจากป่าแล้วก็นำตัว
ส่งโรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะคะ
ตอนนี้แพทย์ตรวจรักษาตัวยายหวย
แล้วก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

คุณคุณคะอดข้าวน้ำอาจจะไม่อดนะกินน้ำฝนได้
ทีนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยสืบเนื่องมาจากนางปฐุมทิพย์นวลยานัท
เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยน้ำเข็มหมู่สิบเอ็ดตำบลอุดมทรัพย์
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เขาไปแจ้งค่ะเนี่ยคนนี้นะไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่าลูกบ้านชื่อนางหวยของกิ่งอายุเจ็ดสิบสองปีเนี่ย
แกมีอาชีพขายของอยู่ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ ราชศรีมาวังน้ำเขียว
หลงป่าตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยก็ช่วยกันแล้วค่ะ
ค้นหานานผ่านมาแล้วสามวันแต่ก็ไม่เจอ
เพราะว่าฝนตกหนักด้วยถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญเลยนะคะ

ประสานไปที่นายชะยุทธ์วราพิริยกุล
เป็นหัวหน้าหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้วังน้ำเขียว
ให้ร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่สาม
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช

ช่วยกันออกตามหาอีกแรงที่สุดแล้วก็พบเจอค่ะ
ก็ช่วงระยะเวลาที่หายตัวไป
ฝนก็ตกนะคะทั้งทั้งวันทั้งคืนนะคะ
ก็ไม่รู้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้อย่างไรนะคะ
ก็เป็นอะไรที่แปลกแต่จริงนะคะ
ก็อยากจะขอขอบคุณหน่วยงานที่ได้มาร่วมค้นหานะคะ
คือผู้ใหญ่บ้านบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ยายหวยแกหลงป่าออกไปจากบ้านสองวันสามคืนแบบนี้
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม
ปีก่อนเนี่ยแกก็หายไปเหมือนกันนะคะ
หายไปจากบ้านเป็นเวลาสามคืนสี่วัน

แล้วก็ต่อมาก็พบตัวอยู่ในป่าแบบนี้
รู้สึกแปลกใจที่หายตัวไปเข้าป่าสองปีติดกัน
แต่นางหวยก็ไม่เป็นอะไรไม่ได้รับอันตราย
ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้ทั้งที่ฝนก็ตกหนัก
แล้วอยู่ในป่าแบบนั้นนะคุณ อาการแบบโรคต่างนี่ไม่มีเลยนะ

แต่ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ
เพราะฉะนั้นปีต่อไปดูแลยายหวยให้ดีนะ
ใครก็ได้ก็ไปช่วยยายหวยเก็บเห็ดหน่อยนะคะ